โพสต์ข้อความร้องขอว่าให้ช่วยกันแจ้งเบาะแสหน่อยนะคะ
ติดตามกลุ่มวัยรุ่นสี่คนที่ก่อเหตุทำร้ายทั้งตบหัวทั้งใช้มีดแทง
ชายคนนึงซึ่งเขาเป็นลูกค้ามาซื้อขนมที่ร้าน
โอ้มันมาร่องคันนั้นนะ
อ่า
เนี่ยค่ะ
ภาพกล้องวงจรปิดหน้าร้านขนมตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยนะคะ จะเห็นว่าลูกค้าร้านขนมคนนี้
พอเขารับของเสร็จเขาก็เดินไปขึ้นมอเตอร์ไซค์จะกลับบ้านใช่ไหมคะแต่จู่

คนค่ะขี่จักรยานยนต์มาสองคัน ลงจากรถได้ก็ตรงเข้ามาทำร้ายลูกค้าร้านขนมคนนี้ทันที เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part หนึ่งเขาก็นำภาพและข้อความเจ้าของร้านขนมที่โพสต์ไว้นะคะ
บอกว่าถ้าใครรู้เบาะแสหรือมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับวัยรุ่นสี่คนที่มารุมทำร้ายลูกค้าของทางร้าน

เหตุเกิดที่เคหะร่มเกล้ายี่สิบสี่เขตลาดกระบังกรุงเทพเนี่ยให้แจ้งมาหน่อย
เพราะน้องมาเอาขนมแต่โดนทำร้ายน้องคนนี้เป็นคนทำมาหากิน
ลูกยังเล็กไม่เคยมีปัญหากับใครด้วยนะคะ ผู้สื่อข่าวโทรศัพท์ไปสอบถาม
ภรรยาผู้ชายที่ถูกทำร้ายค่ะบอกว่าปกติแฟนทำงานที่ร้านอาหารเกาหลี
ตอนไปรับขนมยังใส่ชุดพนักงานของร้านอยู่เลยหลังเลิกงานก็จะไปรับขนมมาให้
ภรรยาค่ะจะได้เอาไปขายหารายได้อีกทางนึง
เพราะลูกยังเล็ก ทางแฟนหรือภรรยาเนี่ยก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ไม่เคยรู้จักกับวัยรุ่นทั้งสี่คนเลยแล้วช่วงนั้นเนี่ย
พอรับขนมเสร็จก็กำลังจะกลับบ้านอยู่แล้วจู่จู่วัยรุ่นสี่คนเข้ามาถามว่า
เรียนช่างอุดใช่ไหม ถามแค่เนี้ยแฟนตอบว่าไม่ได้เรียนแล้ว
กลุ่มนั้นเลยบอกว่าให้เปิดเสื้อจะได้ดูหัวเข็มขัดสถาบันแต่แฟนก็ใส่เข็มขัดทำงานปกตินะคะ
ค่ะปรากฏว่าโชว์เข็มขัดให้ดูก็ไม่เป็นผลอะไรอะค่ะ
เพราะว่ายังถูกหนึ่งในสี่คนเอาปืนทุบหัวพอล้มลง
พยายามจะคลานเข้าร้านขนมขอความช่วยเหลือเนี่ยนะคะก็ยังโดนฟันโดนแทงเขาอีก
แพทย์เนี่ยเย็บไปถึงยี่สิบสามแผลค่ะ
มาถึงปุ๊บเขามาจอดรถแล้วเขาก็ถามแฟนหนูว่า
มึงเรียนช่างอุดใช่ไหม แล้วแฟนหนูก็บอกว่าเขาไม่ได้เรียนแล้ว
เสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่ามึงเปิดเข็มขัดสิแล้วแฟนหนูก็เปิดแล้วเขาก็เอา
ปืนทุบเลย ด้านพันตำรวจเอกณัฐภูมิเรืองรุ่งผู้กำกับการสถานี
ตำรวจนครบาลร่มเกล้าค่ะบอกว่าตอนนี้สั่งการไปแล้วนะคะ
ปิดเบื้องต้นทราบตัวแล้วด้วยแล้วก็สอบปากคำผู้ที่ถูกทำร้ายเพิ่มเติม
หาปมเหตุของการถูกทำร้ายครั้งนี้นะคะก็คาดว่าน่าจะสามารถจับกลุ่มกลุ่ม
วัยรุ่นที่ก่อเหตุทั้งสี่คนได้ในเร็ววันนี้ค่ะแม้ถ้ามันเป็นเรื่องของสถาบันขัดแย้ง
สถาบันอะไรแบบนี้เนี่ยมันยังไม่หมดอีกเหรอคะ?
นักเรียนนักเลงอีกแล้วเหรอ จังหวัด